คุณผู้ชมเมื่อสักครู่เพิ่งได้ฟังแถลงไป

ปักหลักรายงานความคืบหน้าต่างเข้ามา

มาจากอบตโป่งผาครับ เชิญค่ะ
จังหวัดเชียงรายตั้งแต่เช้าตรู่ที่ผ่าน

ลงมาจนถึงระดับปานกลางแต่ว่าตก

จนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังคงโปรยปลายลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ทำให้หลายคนอาจจะกังวลว่าจะเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติภารกิจ
นำทีมหมูป่าอีกห้าคนที่เหลือออกมาได้หรือไม่
แต่เมื่อสักครู่นี้ก็มีคำยืนยันแล้วก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ
จากทางผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วมนะครับ
ที่แถลง แผนการปฏิบัติชัดเจนแล้วเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็บอกด้วยว่าระดับปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมานั้นไม่เป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติหน้าที่
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าเมื่อเวลาสิบนาฬิกาแปดนาทีที่ผ่านมานะครับ
ชุดดำน้ำสิบเก้าคนทั้งจากต่างประเทศแล้วก็หน่วยซิลนะครับ
ได้ร่วมกันเข้าไปเริ่มปฏิบัติการดำน้ำพาหมูป่าที่เหลืออีกห้าคนออกมานะครับ
แน่นอนว่าวันนี้เราก็จะต้องมาลุ้นไปพร้อมกันกับหน้าจอไทยรัฐทีวีได้เลยนะครับ
เพราะว่าเราก็จะมาลุ้นกันว่าการช่วยเหลือวันนี้จะสามารถนำมาได้ห้าคน

เพราะว่าถ้านับจากเวลาแล้ววันแรกนะครับใช้เวลาปฏิบัติการ สิบเอ็ด ชั่วโมง
ก็สามารถนำพาทุกคนออกมาได้สี่คนนะครับ
วันที่สองใช้เวลาเก้าชั่วโมงก็นำพาออกมาได้สี่คน
วันนี้ ผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วมบอกเลยนะครับว่า
เริ่มปฏิบัติการเร็วขึ้นแล้วก็มีความพร้อมกว่าเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ
เพราะฉะนั้นก็เชื่อได้ว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อจากนี้ไปนะครับ
ก็จะได้รับข่าวดีว่าการนำพาหมูป่าอีกห้าคนที่เหลือนะครับ
โดยมีทีมฟุตบอลที่เป็นน้องสี่คนแล้วก็โค้ชอีกหนึ่งคนออกมาได้สำเร็จ
อกจากนี้ยังมีหมออีกหนึ่งคนนะครับ
รวมถึงหน่วยซิลอีกสามคนที่อยู่เป็นเพื่อน
ก็วันนี้จะเป็นการปฏิบัติภารกิจนำพาเก้าคนออกมานะครับ
แน่นอนว่าในช่วงตั้งแต่ประมาณสี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ
อย่าลืมติดต่อก่อติดหน้าจอไทยรัฐทีวีไว้ได้เลยนะครับ

เราก็จะเกาะติดรายงานแบบนี้นะครับ

ยังได้กล่าวถึงอาการของแปดคนที่ทำการช่วยเหลือออกมาได้แล้วนะครับ
เมื่อวานแล้วก็ วันก่อนนะครับ
สำหรับแปดคนนั้นสภาพต้องบอกว่าแข็งแรงดีนะครับ
มีสองคนที่มาในวันแรกเนี่ย
เรียกว่าอาจจะมีอาการปอดบวม
แต่ต้องรอฟังผลอีกครั้งหนึ่งนะครับ

สำหรับวันนี้ก็ภาวนาว่าภารกิจทุกอย่างอยากจะให้เสร็จสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ก็คือทุกคนออกมาได้อย่างปลอดภัยนะครับ

ให้คุณผู้ชมได้ดูสภาพอากาศ
อย่างที่บอกไปนะครับว่าฝนตกหนักตั้งแต่เช้าตรู่
แล้วก็ลดเหลือระดับปานกลางนะครับ
เมื่อเช้านี้อาจจะน้อยสักนิดนะครับ

ซึ่งมีการแถลงข่าวจากทางผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วม
นักข่าวเองก็มาเกาะติดกันอย่างคึกคักเหมือนเดิมนะครับ
ส่วนบริเวณด้านหน้าสำนักงานองค์การบริหารส่วนตะบนโป่งผาเองก็ยังคงมีทานน้ำใจ
นำอาหารนำน้ำดื่มสิ่งของจำเป็นมามอบให้
เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจของเจ้าหน้าที่กว่าพันคนอย่างต่อเนื่อง
รวมถึงจิตอาสาก็มาช่วยอำนวยความสะดวกแล้วก็มาช่วยงานกันเยอะทีเดียว
มาปรุงอาหารสดใหม่ตั้งแต่เช้าตรู่เช่นเดียวกัน
ก็มีหลากหลายเมนูเช่นเคยนะครับแล้วก็จะทำตลอดทั้งวัน
ก่อนที่จะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับเป็นจิตอาสามาช่วยกัน
ใส่บรรจุพันธุ์ส่งไปให้กับเจ้าหน้าที่ที่กระจายการทำงานตามจุดต่าง
อย่างที่บอกว่ามีหลายพันคนทีเดียวนะครับที่ทำงานอย่างขยันขันแข็ง
และตั้งแต่เช้าตรู่นะครับก็มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
ปริมาณน้ำฝนเนี่ยอยู่ในระดับปานกลางแต่ก็ตกอย่างต่อเนื่องไม่หยุดนะครับ
จะมีปริมาณฝนตกค่อนข้างที่จะเยอะหน่อย โดยเจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆเองก็มีการขึ้นไปสำรวจทางน้ำไหล
แล้วก็ปิดทางน้ำเข้าถ้ำแล้วก็สำรวจพื้นที่รอบนอก
ไม่ให้มีส่วนไหนทำให้น้ำไหลเล็ดลอดเข้าไปในถ้ำได้นะครับ
เพราะว่าเป็นการเพิ่มปริมาณในถ้ำนั่นเอง
หลายหน่วยงานที่ขึ้นไปบนเขานะครับโดยเฉพาะกรมชลประธาน
ก็เปิดเผยว่าปริมาณน้ำ
ปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาไม่ถึงกับเป็นการตกหนัก

ถึงกับจะเป็นการขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่นะครับ
ก็ถือได้ว่าตรงนี้หายห่วงได้
เพราะว่ายังคงมีเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานทหารตำรวจ
แล้วก็ชุดรักษาความสงบเรียบร้อยประจำหมู่บ้าน
รวมถึงเจ้าหน้าที่ของบริษัทเอกชนเกือบสี่ร้อยคน
ยังคงขึ้นไปลาดตระเวน
ช่วยกันปิดช่องทางน้ำที่อาจจะไหลเข้าสู่ถ้ำหลวงได้นะครับ

จนกว่าภารกิจทุกอย่างจะแล้วเสร็จนะครับ
สรุปก็คือแม้ว่าจะมีฝนตกลงมามากขนาดไหน
ขณะนี้ยังไม่มีผลต่อระดับน้ำภายในถ้ำมากนักนะครับ
เพราะว่าทุกหน่วยงานยังคงทำหน้าที่เหมือนเดิม
โดยเฉพาะการสูบน้ำในถ้ำแล้วก็การปิดทางน้ำไหลเข้าถ้ำด้วย
ก็จะทำจนกว่าภารกิจจะสำเร็จ
นำทีมหมูป่าอีกห้าคนที่เหลือออกมาได้นั่นเองนะครับ

โดยกรมอุตุนิยมวิทยาจังหวัดเชียงรายนะครับ
ก็พบว่าเมื่อวานนี้ไม่มีปริมาณน้ำฝนเลยนะครับ
จะมีฝนตกร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
แล้วก็วันพฤหัสบดีรวมถึงวันศุกร์
จะมีฝนตกเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละแปดสิบของพื้นที่
ส่วนเสาร์อาทิตย์ก็ยังมีฝนตกหนักอยู่ที่ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
สรุปง่ายก็คือพยากรอากาศที่จังหวัดเชียงรายในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ
ยังคงมีฝนตกหนักอยู่ตลอดเวลาครับ
แม้ว่าฝนจะตกหนักนะครับแต่ว่าทุกคนก็หวังว่าวันนี้ภารกิจจะเสร็จสิ้น
ในการที่จะนำพาหมูป่าอีกห้าคนที่เหลือกลับมาได้
อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าอย่าลืมติดตามหน้าจอไทยรัฐทีวีแล้วก็รอลุ้นไปพร้อมกัน
ว่าวันนี้การปฏิบัติน่าจะเร็วขึ้นกว่าเมื่อวาน

แล้วก็มีการเพิ่มจำนวนเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติด้วย

ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากอบต.ปงผาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ